เมื่อวานนี้คุณผู้ชมและทั้งสองท่านได้เห็นทางแม่ชีอู
ได้แสดงอิทธิฤทธิ์นะฮะได้สวดมนต์ไป

ก็มีการอ้างถึงทุกศาสนาเลย
แล้วก็มีทำลักษณะคล้ายแชร์ลูกโซ่ด้วย

บัญชีเนี่ยนะฮะของแม่ชีอู๋เนี่ยเหลือเงินแปดครับคุณผู้ชม
แปดเท่าไหร่ฮะ อ๋อ แปดบาทครับ เหลือเงินแปดบาทนะฮะ
ขณะที่ครอบครัวออกมา บอกว่า ไปหลอก แม่ ตัวเองนะ คุณผู้ชม ไม่ต้องถามใคร เทพทั้งหมด ในเลขเก้าเก้าตัวร้านพระองค์
หลอกเอาที่ดินเอาบ้านแล้วเอาไปฝากขาย
ตอนนี้เนี่ยแม่ของแม่ชีอูเนี่ยกำลังจะไม่มีที่อยู่
ไปดูวินาทีที่ตำรวจเนี่ยไปเจอกับแม่ชีอูหน่อยครับ
มารู้ล่วงหน้าว่าท่านจะมาไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นโยนอันนั้นทิ้งไว้สอนท่านเหรอไปดูสิลูกไป
กล่องเปล่ากับบาทเปล่า สุญโย พระอรหันต์ไม่มีอะไร ไม่เหลือ
อะไรคืออากาศธาตุ อาตมาสั่งคนในนี้ ว่าอย่าตาม
อาตมา เพราะอาตมาไม่มีรูปไม่มีนาม
แปลว่าอะไร แปลว่าไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีอะไร
อะไรเลยจริยวัตรของพระอรหันต์ไม่เหลือธุรกรรม
ทางการเงิน ไม่เหลือ เอกสารใดๆ
ตั้งกองบุญเหรอคะพระอาจารย์ อาตมา มิใช่พระอร
หันต์ธรรมดา เป็นอรหันต์อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกไง
จงใจสอนอริยสัจสี่แบบดุ
เดือด ดูเดือดเลยครับ ไม่ดูเดือดได้ไง ก็ไม่งั้นตำรวจจะ ดูเดือดยังไงครับ
มา ถามมาได้ โง่นะ แล้ว โทษทีครับผม

อ๋อครับ ก็สอนแบบดุเดือด วันนี้วันนี้รู้แล้วเหรอ
เพราะว่าจะต้องเข้าคุกครับ จะเป็นยังไงไม่สนใจ แล้วถ้าท่านเข้าไปอยู่ใน
คุกแล้วท่านจะหายตัวออกมาไหมครับ ที่ลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าท่านมีกายทิพย์นี่ยังไงครับผม ปฏิบัติไม่ถึง
ไม่ตอบ โอ้โห อาตมาไม่เหลืออะไรเลย ไม่มีอะไร
เลยทำให้อัตมารู้ว่าวันนี้ตำรวจจะมาเอาอัตมา
ไม่มีอะไรเลยแม้แต่จิตสำนึกชาว
เน็ตบอกแบบนี้นะนี่เพราะไปหลอกคนอื่นนะคะ
หนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยพี่ พี่เบิร์ต ว่าไงว่าไง
บุกรวบพิสุนีเก๊ทำตัวเป็นอริยสงฆ์
กองทุนตุ้นสิบล้านโอ้โห แต่ผม
ชื่นชมทีมข่าวที่ไปทำนะ เออดิฉันก็ชม
เขาน่าจะทำงานร่วมกันมานานนะฮะถึงร่วมกันถามได้สุดขนาดนี้
ช่วยรุมกันถามเออโดนจับแล้วจะหายตัวออกมาไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
ย้อนไปดูตำรวจสพเมืองนครพนมฝ่ายปกครองหกสิบนายได้ฮะ
นำหมายสารจังหวัดนครพนมนะครับเข้าตรวจค้นสถานปฏิบัติวิปัสสนาพุทธศิกขี
ในตะบลหนองญาติอำเภอเมืองนครพนมครับ
ไปเจอแม่ชีอูอยู่ในกุฏิอจินไตย
ซึ่งแม่ชีอูเนี่ยถูกสารจังหวัดนครพนมท่านออกหมายจับ
ในข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชน
เจ้าหน้าที่อ่านหมายจับหมายค้นให้แม่ชีอูฟังนะฮะ

ทีมข่าวก็มีโอกาสสอบถามว่า
ทำไมถึงตั้งกองบุญต่างล่ะ
เงินที่ได้เนี่ยจะเอาคืนให้ชาวบ้านไหม
ชีอูตอบว่าตั้งกองบุญหรือกองผ้าป่าทองคำเนี่ย
ตั้งใจจะแจกให้กับชาวบ้านที่ตกทุกข์ได้ยาก
และอย่างรู้ล่วงหน้าแล้วนะว่ามนุษย์จะยากจน
เงินที่นำมามอบให้เธอเนี่ยคนเสกมาให้นะ
เหรอ คนเสกมาให้จ้ะ นะฮะ
ทีมข่าวก็ขอให้เสกให้ดูหน่อยนี่ผมชอบทีมข่าวตรงนี้

แม่ชีอูไม่ยอมทำครับคุณผู้ชมฮะ อ่านะฮะ ต้องท้าพิสูจน์กันอะ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเคยนัดจะคืนเงินชาวบ้านตามวันที่บอกไปนั่นแหละ

จากนั้นตำรวจก็คุมตัวนะครับ
ไปสอบปากคำต่อที่สพมนครพนมครับปุ้ยครับ
ค่ะยังไม่จบค่ะยังไม่จบนะคะ
สอนอริยศศิแบบดุเดือด
คราวนี้ถึงคราวท่านแล้วนะคะ
ทุกสมุทัยนิโรธมักนะคะหนทาง
ที่ท่านทำให้เกิดตัวเองเป็นทุกข์เนี่ย

ทีนี้คุณผู้ชมค่ะนักข่าวของเราก็อยู่ในพื้นที่นะคะ
คือก่อนหน้านี้นักข่าวของเราไปพบพระสงฆ์หนึ่งรูป
ภายในสำนักปฏิบัติวิปัสนาแห่งนี้
ก็เลยนิมนต์ไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยเช่นกันนะคะ

มีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับการกระทำของแม่ชีอูหรือเปล่านะคะ

ไปพบก้อนหินอยู่ในพานเรียงรายเอาไว้ค่ะคุณผู้ชม
มีเครื่องรางของขลังรวมถึงผ้ายันพระยาธรรมิกราช
อ้างว่าเป็นพยานมหาลาบและแคล้วคลาดนี่แหละค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมนอกจากนี้ยังไปพบวิกผมด้วย
กับกระโปรงสั้นสีเหลืองซึ่งคาดว่าวิกผมกับกระโปรงสั้นเนี่ยเอาไปทำไมอะ
คาดว่าน่าจะเป็นของนางสาวไพรินสุนทรสุวรรณหรือว่าแม่ชีการ์ตูนนะคะ
เพราะมีภาพที่เจ้าตัวโพสต์เฟซบุ๊กยืนยันว่ามีการพบถุงสีแดงตลับใส่ทองคำรูปพรรณที่ซื้อมาจากร้านทอง
รวมถึงแผ่นมาร์คหน้าบำรุงผิวด้วยคือพบหลายอย่างค่ะ
นี่นี่แม่ชีการ์ตูนเออแม่ชีวิกผมก็มา

ใช่คนละคนกันนะคะนี่ค่ะ
ปกติเนี่ยแม่ชีก็ต้องมีการโกนหัวใช่ไหมใช่ไหมคะแต่นี่มีวิกผมนะคะไว้ใส่นะคะ
สำนักแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมพอไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครพนมนะคะ
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสำนักปฏิบัติธรรมเถื่อนค่ะ
พลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตันผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม
บอกว่าตำรวจได้ตรวจสอบบัญชีของแม่ชีอู
ซึ่งเป็นบัญชีกลางของเครือข่าย
พบว่าตอนนี้มีเงินเหลืออยู่แปดบาทถ้วน
หลังจากนี้ตำรวจจะต้องมีการตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน
ไม่รู้ว่าพอมันเริ่มมีข่าวปรากฏไปมีการโยกเงินไปบัญชีอื่นหรือเปล่า
ก็เลยทำให้บัญชีนี้เหลือแปดบาทหรือว่าเหลือแปดบาทตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ
ส่วนผู้ร่วมกระบวนการที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้แล้วสรุปแบบนี้ค่ะ
มีสามคนนี่นะคะแม่ชีการ์ตูนที่ใส่วิกผมนะคะ
แล้วใครอีกนางสาวดรุณีจันทนามซึ่งเป็นแม่ชีเหมือนกันนะคะ
นางเพลินพรมแดนลูกศิษย์ที่นุ่งขาวห่มขาวเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาร่วมกัน

แม่ชีการ์ตูนเหมือนตอนตอนอยู่นอกสำนักก็ใส่วิกผมยาวออกไปใช่ไหม
ตอนในสำนักก็เป็นเนี่ยฮะไม่มีผมแบบนี้
คราวนี้แม่ชีอูต้องสอนตัวเองแล้วนะทุกสมุทัยนิโรธมักนะ
เราเล่าให้ฟังคุณผู้ชมอาจจะยังไม่ได้เชื่อเต็มร้อย
ญาติพี่น้องเขาพูดดีกว่าว่าที่ผ่านมาพฤติกรรมของแม่ชีอู๋เป็นอย่างไร

ทีมข่าวไปเจอกับนางสาวนภาอินชายาเป็นพี่สาวของแม่ชีอู
เขาบอกก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าน้องถูกจับในคดีช่อโกง
แล้วครอบครัวยืนยันเลยนะจะไม่ไปเยี่ยมจะไม่ประกันตัวเพราะอะไร
เพราะน้องทำให้แม่กับครอบครัวเดือดร้อน
ตอนนี้กำลังจะถูกไล่ออกจากบ้านกลายเป็นคนไร้ที่อยู่เพราะอะไร
ย้อนไปปีห้าเก้าน้องเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีมา
กลับไปบ้านนุ่งขาวห่มขาวกลับไป
แต่ไปเช่าบ้านเปิดเป็นร้านอาหารตามสั่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของแม่
อุบายหลอกให้แม่เซ็นแต่งตั้งให้ตัวเองเป็นผู้จัดการมรดก
มีอะไรบ้างก็มีบ้านที่ดินเนื้อที่ห้าสิบเจ็ดตารางวา
อ้างอ้างว่าจะเป็นคนแบ่งให้พี่น้องทั้งหมดสี่คนเอง
แต่ให้อู๋เป็นผู้จัดการมรดกซะ
จากนั้นก็หายไปอย่างไร้วี่แวว
จนกระทั่งไม่นานมานี้เอาบ้านไปฝากขายราคาห้าล้านบาท
โดยคนในครอบครัวไม่รู้เรื่องนี้เลยครับ
จากนั้นแม่ในฐานะเป็นเจ้าของที่ดิน
ก็ไปฟ้องร้องต่อศาลว่าถูกลูกเนี่ยหลอกให้เซ็นเอกสาร นะฮะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ตัดสินให้ครอบครัวแพ้คดีครับ นะฮะตอน ค่ะ
อยู่ในชั้นของสารดีกายอมรับเลย

กับแม่ก็ต้องกลายเป็นคนเร่ร่อนใช่ไหม

เพราะน้องสาวนะครับคุณผู้ชม
สาเหตุทำไมที่น้องสาวอ้างตัวเป็นพระอรหันต์
อะไรต่างนานาไปตั้งกองทุนอะไรช่อกงประชาชนเนี่ย
พี่สาวบอกว่าคาดว่าน้องน่าจะป่วยทางจิต
แล้วก็หลงผิดไปในทางที่มันไม่ดี
หลังจากตำรวจจับกลุ่มแม่ชีอู่ไปแล้วเนี่ย
ก็ไปสอบประคำที่สพเมืองนครพนม
โดยแม่ชีอูให้การปฏิเสธในชั้นสอบสวน
แล้วก็จะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะครับนะ

หลังสอบปากคำแล้วก็พบว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้
จึงส่งตัวกลับไปวัดต้นสังกัดที่จังหวัดสิงห์บุรีต่อไปครับ